แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้ในช่วงที่เรากำลังตามความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่อยู่เนี่ยค่ะ
ครับ อืม ลุงพลก็ถูกสงสัย จนลุงพลก็ถูกดูว่าโอ้ยน่าสงสารจังเลยถูกสงสัย
แล้วก็มีงานในวงการบันเทิงเยอะเลย มีแต่งเพลงให้ลุงพลด้วย ใช่ครับ
คุณผู้ชมจำเพลงนี้ได้ใช่ไหมคะ อยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพล อืม อ่า
อยากเป็นป้าแตนเนี่ยค่ะครับนับตั้งแต่มีการออกหมายจับลุงพลเนี่ย
คุณผู้ชมก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเพลงนี้เอาไว้เยอะเลยนะอืม

ออกมาในช่วงเวลาที่มีข่าวคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่บ้านกอกที่มุกดาหารจนถูกพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์ ครับ
แต่นับตั้งแต่ที่ลุงพลถูกออกไหมจับสามข้อหาเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าลุงพลจะปฏิเสธข้อหาก็ตามแต่
คนก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเพลงนี้ที่ยังอยู่ในโลกออนไลน์
ทีมข่าวก็ถามไปที่คุณพิมจ่ายอดบัวงามนะคะ
เธอก็บอกว่า ก็รู้เรื่องที่มีการออกหมายจับลุงพลแล้วแหละ
เพราะว่าจริงแล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจก็เปิดเผยความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะระยะ
เรื่องราวของลุงพลเนี่ยเธอไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนิสัยพฤติกรรมแปลกในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้

ลุงพลไม่ได้มามีพฤติกรรมอะไรกับเธอเธอไม่ได้คิดอะไรเลย
แต่กระแสตีกลับจริงในส่วนของเพลงนี้ค่ะ
เธอก็เลยประกาศถอดเพลงนี้ออกจากยูทูปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ
นี่นะคะเดิมทีเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้คิดว่ามันจะดังมาก
แต่งเพลงมันก็มีการเกาะกระแสเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคมอันนี้ยอมรับ
ก็แต่งเพลงเกาะกระแสจริงก็เลยแสดงสปีริต
ลบเพลงนี้ไปแล้วลบจากช่อง ยูทูบ ไปแล้วนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าตำรวจแจ้งข้อหาลุงพลสามข้อหาเนี่ยนะ
เธอก็บอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยตำรวจยังไม่สามารถหาหลักฐานอะไรมาได้

แต่พอมันมีความคืบหน้าถึงขั้นออกหมายจับเนี่ย
ก็ต้องรอความชัดเจนทางคดีให้ถึงสุดทางว่าสารจะพิพากษายังไงนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ขอโทษ
ขอโทษแฟนเพลงขอโทษประชาชนนะคะ
ที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ต่อไปนี้ในอนาคตเธอบอกว่าจะผลิตผลงานอะไรออกมา
คงจะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนมากกว่านี้
จะร่วมงานกับใครก็คงจะต้องกรองข้อมูลและคิดให้รอบคอบมากกว่านี้ค่ะ
จริงแล้วการแต่งเพลงของพี่ยงเราก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะคะ
เราไม่ได้มีเป้าหมายว่าเพลงนี้จะต้องดัง
มันก็จะเป็นแค่ความสนุกของพี่ยงอะนะคะ
ที่เขียนเพลงนี้มาในช่วงช่วงหนึ่งที่ประเทศไทยมีข่าวนี้เกิดขึ้นนะคะ
ก็คือเห็นแต่มีคนกล่าวถึงลุงพลแกก็เออ
ไม่เห็นมีใครพ้นพูดถึงป้าแตนเลยก็ลองแต่งเพลงป้าแตนดู
แล้วก็ร้องก็ไม่ได้คิดว่าเพลงมันจะดังอะนะคะ
แต่ว่าพอเพลงมันดังขึ้นมาแล้วมันมีกระแสเข้ามา
เราก็ได้แสดงสปีริตลบเพลงออกไปจากช่องแล้ว
ก็ก็คิดเอาไว้แล้วนะคะว่า ก็คงจะเป็นตามที่ตำรวจเขาได้แจ้งมาค่ะ
จริงแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ
เนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นคนใกล้ชิดเขานะคะ
เขาก็ไม่ได้มาทำพฤติกรรมเหล่านั้นกับเรา

เราก็เลยก็คงจะไม่มีความรู้สึกอะไรนะคะ